ดูประเด็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้

เรื่องของการแจ้งจับอาจารย์สาวตุ๋นไปนอก

เพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้เสียหายเป็นสิบเลย
ก็ไปร้องกับกองปราบว่ามีการหลอกลวง

พอถึงวันที่ต้องเดินทางจริงไม่ได้เดินทางไป
กลุ่มผู้เสียหายมีหลายกลุ่มเลยนะคะคุณผู้ชม

เขาเริ่มต้นจากการแชร์ภาพก่อนคุณผู้ชม

เป็นอาจารย์หัวหน้าภาควิชาภาษาอังกฤษ

หลอกลวงช่อกงยักยอกทรัพย์ประชาชน

ค้ำประกันกู้เงินโดยปลอมแปลงเอกสาร
แล้วก็มีผู้เสียหายมากกว่า สามสิบ ราย
มูลค่าความเสียหายพุ่งไปโน่นนะคะยี่สิบกว่าล้านเนี่ย
ทีนี้ตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายสิบกว่าราย
ก็ได้เดินทางไป ไปร้องเรื่องนี้

มันมีผู้เสียหายแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ปกครอง

จ่ายเงินค่าเดินทาง เก้าหมื่น บาทต่อคนไปแล้ว
จะให้บุตรหลานไปเข้าคอร์สนี้

ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ถูกอาจารย์อัศมา

ไม่ว่าจะเป็นในระบบหรือว่านอกระบบก็ตาม

ก็คือกลุ่มผู้เสียหายเป็นหนึ่งในสองกรรมการบริษัทนะคะ
ที่ได้รับสัมปทานโครงการพาเด็กนักเรียน

บอกว่ารู้จักกับนางสาวอัศมา
จากการนำที่ดินมาจำนองเอาไว้

นางสาวอัศมาก็จ่ายดอกเบี้ยครบ

หลังจากนั้นชวนร่วมลงทุนเปิดบริษัท

ไปเรียนพิเศษภาคฤดูร้อน
ทีนี้ก็เลยลงเงินไปล้านกว่าบาท
แต่พอครบกำหนดจะได้รับเงินปันผล

พอละทวงถามก็บ่ายเบี่ยงตลอด

ทีนี้บอกด้วยบอกว่า
ตอนแรกที่อาจารย์อัศมาชวน
ชวนลงทุนจะได้เงินปันผลดี
ก็คิดว่าเออก็สอนให้เด็กได้มีความรู้ทางด้านภาษาด้วย
แต่เรื่องของการทำเอกสาร
ไม่เคยเห็นไม่ได้จับต้องเลย

พออาจารย์อัศมาหายตัวไปแบบนี้
หนึ่งในสองกรรมการบริษัท
ก็เลยเป็นผู้ต้องสงสัยด้วย
เพราะว่ามีชื่อเป็นกรรมการบริษัท

เขาเนี่ยเหมือนแบบเปิดบริษัทใช่ไหมคะ
แล้วก็เหมือนให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท
โดยการเป็นกรรมการบริษัทหรือผู้ถือหุ้น
ซึ่งไม่มีอำนาจใดเลยในส่วนของตรงนั้น

เขาไปดีลกับที่ทางโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ยรับเงินมาทั้งหมดเขา

เพราะว่าโอเคเคยเห็นว่าเขาทำแบบนี้จริง

ซึ่งเขาก็ทำเป็นผู้ที่ลงนามสัญญากับโรงเรียน

เขาเท่าที่ทราบจากท่านหัวหน้าโครงการนะคะ

แล้วก็มีการเซ็นใบสำคัญรับเงินด้วยตัวเขาเอง

จะไปเจอกรรมการบริษัท

แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นแชท
ระหว่างอาจารย์อัศมาคุย กับผู้เสียหายครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเสาร์ที่ สิบ พฤศจิกายน
คืออาจารย์อัศมาระบายมาบอกว่ากำลังมีเรื่องเดือดร้อน

บอกว่าไม่มีตอนนี้หนีลูกปืนจากพวกทวงหนี้นอกระบบอยู่
แล้วหลังจากเมื่อวันเสาร์ที่คุยกันผ่านแชท
ก็ไม่มีใครติดต่ออาจารย์อัศมาได้เลยนะคะ
ส่วนโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบ
ก็มีการออกหนังสือมาชี้แจง

บอกว่าทางโรงเรียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการช่อกงของอาจารย์อัศมา

โรงเรียนจะคืนให้ก็ต่อเมื่อติดต่อกับอาจารย์อัศมาได้แล้ว
เพราะว่ามีข้อมูลเปิดเผยออกมานะครับว่า
อาจารย์อัศมาหลอกให้ผู้ปกครองของนักเรียน สามสิบ คน
ของโรงเรียนบดินเดชาสิงสิงหะเสนี๒
ย่านบึงกลุ่มโอนเงินค่าใช้จ่ายคนละ เก้าหมื่น บาท

ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ไม่ได้เดินทางไปจริงนะครับ
ทางโรงเรียนก็ออกมาชี้แจงเหมือนกัน
ว่าไม่เกี่ยวกับทางโรงเรียนเลยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผู้ปกครองของ
นักเรียนโรงเรียนบดินเดชาสิงสิงหาเสนีสอง
ก็จะรวมตัวกันเดินทางเข้าแจ้งความเพิ่มเติมด้วย

ว่าไม่มีส่วนในการรับผิดชอบเกี่ยวกับการกระทำ
แล้วก็ให้นางสาวอัศมาพ้นสภาพ
เท่ากับโรงเรียนต่างเขาบอกไม่เกี่ยวกับอัศมาน

มกรุงเทพก็บอกไม่เกี่ยว กรรมการบริษัทที่มาเปิดร่วมกันแฮถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้ไปดูบ้านพักบ้างคุณผู้ชมค่ะ
บ้านพักส่วนตัวของอาจารย์อัศมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ทีมข่าวก็เข้าไปตรวจสอบนะแต่ก็เข้าไปไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ารอปภหมู่บ้านเองก็ได้รับคำสั่ง

ว่าห้ามบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปโดยเด็ดขาด
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนแปลกหน้า
คือแต่งตัวเหมือนเป็นคนเก็บเงินกู้นอกระบบ
คือเขาแต่งตัวแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนอยู่ในเขตหมู่บ้าน
เหมือนกับถามหาบ้านของอาจารย์อัศมาตลอด
ก็เลยกังวลว่าการปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้าไปเนี่ย
ทำให้คนในหมู่บ้านตกใจด้วยแล้วก็ไม่ได้รับความปลอดภัยด้วย
แต่ก็มีรายงานนะคะว่าที่บ้านหลังนี้ของอาจารย์อัศมาเนี่ย
ไม่มีคนอยู่มีคนมาขนย้ายข้าวของออกไปตั้งแต่ สองถึงสาม วันที่แล้ว
แล้วก็มีรายงานมาด้วยนะคะว่าอาจารย์อัศบา
คือเรียนจบปริญญาโทจากอังกฤษนะที่บ้านจริงก็มีฐานะดีค่ะมีตังค์
แล้วก็ได้รับมรดกจากทางบ้านเกือบยี่สิบล้านบาท
เข้ามาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่มกรุงเทพเมื่อ สองสาม ปีก่อน
แล้วก็ขึ้นเป็นหัวหน้าภาคแต่มันมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจ
เพราะว่าจากคนที่รู้จักก็คาดว่าน่าจะมีการติดหนี้พนัน
รวมถึงอาจจะเปิดโต๊ะรับพนันก็เลยทำให้มีหนี้สินจำนวนมาก
แต่เรื่องตรงนี้เป็นการให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวตำรวจตรวจสอบต่อนะคะ นะครับ